มาดูคดีอาจยกรรมกันบ้างคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
คดีนี้คดีลอบสังหารในแพทย์ชาญชัยศิลปะอวยชัยนะคะอดีตนายกอบตอบจจังหวัดแพร่
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งตำรวจเนี่ยยังดำเนินการอยู่นะคะ
ล่าสุดได้มีการวิสามันหนึ่งในมือปืนแล้วหลังจากที่หนีไปกบดานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ตั้งตัวเป็นมือปืนรับจ้างค้ายาเสพติดด้วยนะคะ
วันนี้ตำรวจภูทรภาคห้าค่ะก็ไปจับกลุ่มนายเอกภูมิเครือแก้ว
หรือในเบิร์ตค่ะอายุสามสิบเก้าปีฉายาว่าเบิร์ตน้ำชำ
ตมือปืนซุ่มยิงชื่อดังนะคะที่เคยผัวพันกับคดีลอบสังหาร
แพทย์ชาญชัยศิลปะอวยชัยอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่
เสียชีวิตที่จังหวัดลำปางเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายเอกภูมิหรือในเบิร์ตเนี่ย
หลบหนีไปกบดานอยู่ที่สวนมะม่วงบนดอยค่ะดอยสูงในพื้นที่บ้านใหม่อำเภอ
หนองบัวตำบลหนองบัวอำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่
ปรากฏว่าวันนี้ถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมนะคะขณะที่นายเอกภูมิกำลังขี่รถจักรยานยนต์นะคะก็ถูกปืนยิงแล้วก็มีการคือนายเอกพลเนี่ยกำลังนายเอกภูมิเนี่ยกำ
โดนไปที่หน้าอกสองนัดแล้วก็เสียชีวิตค่ะ ก็พบของกลางเป็นยาบ้าหนึ่งมัดสองพันเม็ดนะคะ
ในตัวนายเอกภูมิแล้วก็ซุกซ่อนในกระท่อมอีกเจ็ดพันเมตร
พร้อมกับปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกมีการคุมตัวนายจะเผอะจะแย
อายุสามสิบสามปีเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์เพื่อนในเอกภูมิ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะพลตำรวจตรีวีชนบุญทวี
ผู้กำกับผู้บังคับการสืบสวนเปิดเผยบอกว่า
ผู้ต้องหารายนี้หลบหนีหมายจับของสภ.สูงเม่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หลังจากไปก่อเหตุยิงผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็มีคดีติดตัว
มีหมายจับอีกเพียบนะคะเคยติดคุกมาแล้วแปดครั้ง
ตั้งแต่ปีสี่ห้าถึงปีห้าเจ็ดล่าสุดเมื่อปีหกสาม
เพิ่งก่อเหตุยิงนักค้ายารายหนึ่งเสียชีวิตที่จังหวัดแพร่
แล้วก็หันไปเป็นเอเย่นยาเสพติดให้เครือข่ายในจังหวัดแพร่
ซึ่งเพิ่งได้รับรายงานล่าสุดว่านายเอกภูมินั้นกำลังจะเดินทาง
ไปก่อเหตุยิงผู้อื่นตามใบสั่งจากนายทุนรายหนึ่ง
แต่ว่าเนี่ยค่ะก็มาเจอกับตำรวจก่อน
แล้วก็ถูกวิสามันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ครับ